หลายวันที่ผ่านมาถ้าขึ้นไปดูทางตอนบนของประเทศนะคะ
ถือว่าอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องก็เริ่มสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นเรื่อยๆค่ะ
แต่ว่าสถานการณ์ฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ก็ยังคงวางใจไม่ได้
เพราะว่ามีฝนตกหนักฝนตกชุกในหลายพื้นที่
สถานการณ์ในภาพรวมตลอดสัปดาห์ที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไร
ไปติดตามในจับตาเตือนภัยค่ะ
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับ

ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยครับ
มีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์สภาพอากาศเมืองไทยของเรา

ใครที่จะไปบริเวณทางตอนบนไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น
อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้นั้นก็จะเริ่มอุ่นขึ้น
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าล่าสุดจากการตรวจสอบ

ปัจจัยที่นำเอาอากาศเย็นมาเยือนเมืองไทยของเรา
เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี้ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
อยู่บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
คาดการณ์ว่าจะกลับมาเยือนเมืองไทยของเรา
แบบวันสองวันที่ผ่านมานี้อีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงกลางสัปดาห์หน้าก็คือช่วงวันพุธ
ก็จะนำเอาอากาศเย็นมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนครับสิ่งที่ต้องระวังหน่อยสำหรับใครที่จะไปตาม
เทือกเขาต่างยอดเขาต่างในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ก็จะเหนียวนำให้เกิดหมอกหนาเกิดขึ้นได้

แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ

สามถึงห้า อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า

ส่วนในช่วง หกถึงเก้า จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า
อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต

มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าเช่นเดียวกัน

อุณหภูมิก็จะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต

ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่

อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าเช่นเดียวกันครับ

อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ
โอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ

อากาศเย็นในตอนเช้าครับกับมีฝนฟ้าขนองบางแห่ง
ส่วนในช่วงหกถึงเก้าเนี่ยนะครับ

เป็น สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับตกหนักบางแห่ง
ทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนภาคใต้ครับช่วง สามถึงห้า นี้มีฝนฟ้าขนอง

โอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้นนะครับ หกสิบถึงแปดสิบ
ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง
ทะเลอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ

ส่วนทะเลอันดามันครับคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่นะครับ

ต้องระวังหน่อยโอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้นครับ
ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งครับ
อุณหภูมินั้นเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ดังนั้นใครจะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทย
จากต้องระวังเรื่องของสภาพอากาศแล้ว
สุขภาพร่างกายนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ